เมฆตั้งเขาฟ้าร้องฟ้าผ่าแป๊บแบบนี้ดิฉันจะไปทำงานทันหรือเปล่าคะเนี่ย
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศกันให้ทราบกันแล้วค่ะ
หลายพื้นที่วันนี้นะคะยังคงมีโอกาสที่จะได้รับฝนกันอย่างชุ่มฉ่ำ
เป็นลักษณะฝนที่ตกกระจายบางพื้นที่ตกหนักไปเลยบางพื้นที่ก็ตกเพียงเบาบางเท่านั้นค่ะ
ตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะจากภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยา
สังเกตได้ชัดเจนเลยนะคะว่าบริเวณประเทศไทยทั้งตอนกลางตอนล่างวันนี้เบากว่าเมื่อวานนี้นะคะ
เพราะเมื่อวานเนี่ยสีส้มสีเหลืองปกคลุมเลยค่ะแต่ก็ยังคงมีฝนเกิดขึ้นได้
ปัจจัยก็คือเรื่องของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณลาวและเวียดนามที่ปกคลุมอยู่นั้นนะคะ
มันเป็นหย่อมความร้อนมันจึงดึงลมดึงความชื้นพัดมาจากทะเลขึ้นไปนะคะ
แล้วเราก็จะเห็นนะคะชัดเจนว่าเส้นสีขาวนี้พุ่งตรงไปยังประเทศไทยด้านบนตอนบนคือภาคเหนือภาคอีสาน
เพื่อที่จะไปหาห่อมโลนั้นนะคะก็เลยทำให้เกิดเป็นฝนตกลงมาในหลายหลายพื้นที่
ดูกันเพิ่มเติมนะคะถึงโมเดลจำลองพื้นที่ที่จะได้รับฝน
ฝนวันนี้จะเป็นการตกกระจายตกชุกตกหนักบางแห่งนะคะ
โดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานตอนบนแถบบึงกาฬเห็นไหมคะ
ก็จะมีกลุ่มฝนสีเหลืองสีเขียวชัดขึ้นมาหน่อยตอนกลางของประเทศนะคะ
แถบจังหวัดพิสุนุโลกแล้วก็รวมไปถึงทางจังหวัดสิงห์บุรีอ่างทองด้วยนะคะ
ขณะที่ภาคใต้คลื่นลมฝั่งทะเลอันดามันจะมีโอกาสสูงมากกว่าสองเมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคือแถบระนองพังงาภูเก็ตค่ะ
ส่วนภาพรวมวันนี้จะต้องรับมืออย่างไรกันบ้างตรวจสอบกันเลยนะคะ
ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
จะมีฝนฟ้าขนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ประมาณว่าเป็นการตกกระจายของฝนนะคะ
ส่วนภาคกลางค่ะตกประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ตอนกลางของภาคจะได้รับฝนมากหน่อย
ส่วนภาคตะวันออกค่ะเช่นกันนะคะแถบจังหวัดจันทบุรีและตราดนั้นเป็นพื้นที่รับฝนเป็นพื้นที่รับลม
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนมากทางตอนล่างของภาคนับตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไป
และฝั่งอันดามันนะคะต้องเตือนย้ำหน่อยค่ะบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ก็มีโอกาสเกิดฝนชุ่มฉ่ำเช่นเดียวกันนะคะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นช่วงบ่ายและค่ำแล้วก็มีช่วงดึกอยู่บ้างบางพื้นที่นะคะก็เตรียมรับมือสำหรับใครที่จะเดินทางไปไหนมาไหนนะคะก็เตรียมอุปกรณ์กันให้ดีด้วยเหมือนกันโดยเฉพาะเวลาที่ฝนตกลงมาลมก็จะพัดแรงมาด้วย
ท่านอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ปลอดภัยเช่นต้นไม้ใหญ่หรือว่าป้ายโฆษณาเนี่ยค่ะก็อาจจะจะต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นหน่อยค่ะส่วนคนเดินทางอย่างดิฉันก็คงจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมค่ะเพราะว่าไม่รู้ว่า อากาศมันจะแปรเปลี่ยนอย่างไรกันบ้างคงต้องลาไปก่อนดูสภาพแล้วไม่ค่อยน่าจะปลอดภัยสวัสดีค่ะ